คุณผู้ชมทีนี้ค่ะพอน้องลิซ่ากลับมาเมืองไทย
เราก็ต้องไปดูที่บ้านเกิดน้องที่บุรีรำ
เพราะว่าชาวบ้านที่หมู่บ้านเนี่ยนะเขาก็ตื่นเต้นนะ
บางคนคือยังไม่เคยเจอลิซ่าแหละบอกว่าอยากเจอ
และอยากให้ลิซ่าเนี่ยพูดชื่อหมู่บ้านด้วยเผื่อจะได้ดังเหมือนลูกชิ้นยืนกินบ้างนะคะ

นักข่าวของเราเนี่ยนะคะไปที่บ้านของน้องก็คือที่บ้านตามาตำบลชุมแสง
ที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำนั่นเองนะคะ
ที่นี่แหละที่เป็นบ้านเกิดของน้องลิซ่า
ชาวบ้านเนี่ยพอเขารู้ข่าวนะเขาก็โอ้โหตื่นเต้นกันเหมือนกัน

ใช่ค่ะนี่เราไปเจอกับคุณสวนีเชนรำอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นชาวบ้านที่บ้านตามาเนี่ยนะคะ
บอกว่าดีใจดีใจกับลิซ่าด้วยเห็นมาตั้งแต่ตัวน้อยเห็นตั้งแต่ตัวเด็กเลยนะคะ
ตื้นตันบอกไม่ถูกเลยวันนี้นะน้องกลายเป็นคนดังระดับโลกเลยแล้ว
แล้วก็หวังลึกเหมือนกันว่าน้องกลับมารอบนี้จะได้เจอหน้าสักครั้งหนึ่ง
อยากชื่นชมน้องน่ารักมีความสามารถ
ส่วนอีกคนนึงค่ะคุณลุงวิเชียนพงศวัสดิ์ค่ะ
คุณลุงบอกว่าเนี่ยลุงเพิ่งจะมารู้จักกับลิซ่าเนี่ยตอนที่มีกระแสลูกชิ้นยืนกินที่บุรีรำดังนี่แหละ
แม้น้องไปให้สัมภาษณ์ในรายการ เจ็ด วินาที ขับเคลื่อนเศรษฐกิจระดับจังหวัดเลย
แล้วคราวนี้คุณลุงบอกว่าอยากนะ อยากให้น้องลิซ่าเนี่ยเอ่ยชื่อบ้านเกิดหน่อย
บ้านตามมาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยบ้านเราจะได้ดังมีชื่อเสียงคนรู้จักมากขึ้น
แล้วก็อยากที่จะมาเที่ยวที่นี่เพราะว่าที่บ้านเราก็มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวย
นี่ดีใจนะที่คนบ้านเดียวกันไปสร้างชื่อเสียงดังระดับโลก

โอ้ดีมากเลยถ้ามาเนี่ยบ้านเราจะได้เจริญไงล่ะ
ใช่ไหมทางดูทางสิทางเข้าบ้านไม่ว่าจะทางไหนของบ้านตมา
อันนี้ก็ไม่ไม่เรียกร้องจากเขาแต่อยากให้เขาเป็นคนที่โด่งดัง
อยากให้อยากให้เขาเขาพูดถึงบ้านเกิดสักนิดนึงเอออยากพอเป็นการพัฒนาโปรโมทบ้านเราเนาะ
ถ้าน้องมานี่อยากถามอะไรกับน้องคำแรกครับ ก็
ก็แสดงความดีใจเนาะที่ที่เด็กบ้านเราถึงโด่งดังขนาดนั้นเนาะ อ่า Welcome Home.